เหตุการณ์นี้คนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาครับ
ความผิดทั้งเรื่องยาเสพติดแล้วก็พยายามฆ่าค่ะ
แต่ไม่ยอมโดนจับแต่โดยดี
หนีมาซ่อนตัวอยู่ที่ห้องพักแห่งหนึ่ง
ตำรวจต้องพากำลังกันไปปิดล้อม

สุดท้ายต้องให้เมียของเขามาช่วยเกลี้ยกล่อม
จะยอมมอบตัวไหมไปลุ้นพร้อมกันครับ
เรื่องอะไรล่ะพี่มีเรื่องอะไรโกรธแค้นกับมัน
สุดท้ายยอมมอบตัวครับ
ผู้ชายคนที่เดินออกมาจากห้องพักแห่งนี้
ชื่อว่าในโต้งหรือว่านายนวพลนะครับ
ตำรวจเกลี้ยกล่อมอยู่นานสองนานครับ

กลัวจะถูกทำร้ายหรือเปล่า

ตำรวจเองก็กลัวเขาจะเอาอาวุธยิงสวนออกมาด้วย
ผู้หญิงคนนี้คือเมียของในโต้งครับ

อย่าทำร้ายแฟนฉันนะอย่าทำอะไรเขานะ
ตำรวจบอกไม่ทำไม่ทำให้เขาออกมามอบตัวเถอะ
จนกระทั่งเมียในโต้งร้องไห้บอกออกมาเถอะสงสารลูก

จะปีนข้ามฝั่งไปหาแฟนให้ได้เลย
ตำรวจบอกว่าคุณอยู่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ

ส่วนที่กำลังปิดล้อมที่ห้องพักแห่งนี้อยู่ที่บางไซอายุทยา
นะครับนายนวพลหรือว่าในโต้งอายุยี่สิบแปดปี
เขาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด
และคดีพยายามฆ่าหนีมาซ่อนตัวอยู่ที่นี่ครับ
ไม่ยอมให้จับกลุ่มง่ายปิดล้อมอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
สุดท้ายยอมมอบตัวแต่โดยดีนะครับ

เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้มีอาวุธอะไรใดทั้งสิ้น
ถูกจับใส่กุญแจมือและนำตัวไปโรงพัก
ค้นในห้องพักไปยึดปืนพกสั้นได้หนึ่งกระบอก
พร้อมกระสุนขนาดจุดสี่ห้า ยี่สิบสี่ นัด

ดีนะเขาไม่เอาปืนมายิงใส่เนี่ยนะฮะ
เมื่อวานนี้เหตุการณ์ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
คุมตัวสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายครับ